คุณผู้ชมกลับมาในช่วงนี้พาไปดูที่นี่หน่อยค่ะ
สี่แยกคอกวัวนะคะวันนี้เนี่ยที่พาไปดูเนี่ยเพราะว่า
มีความเป็นห่วงว่าจะมีการแพร่ระบาดของโควิด
เนื่องจากว่ามีคนไปซื้อนะคะสลากยกเล่ม
เอามาซื้อขายกันเป็นจำนวนแล้วมันมีภาพนี้เกิดขึ้นนะคะ
คนเยอะเลยคนที่ขับรถผ่านไปตรงเส้นนั้นเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นภาพแบบนี้นะคะทีมข่าวของไทยรัฐเนี่ย
ไปสำรวจแผงค้าลอตเตอรี่ที่แยกคอกวัวและจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่
รู้กันดีนะคะว่าจะมีการจำหน่ายลอตเตอรี่เลขดัง
ไม่ว่าจะเป็นเลขของเจ้าแม่ไหนก็แล้วแต่ก็จะเจอที่นี่แหละนะคะ
วันนี้เป็นวันแรกที่มีการจำหน่ายสลากลอตเตอรี่
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการขายแบบยกเล่มไม่ได้แยกขายเป็นใบนะคะ
เท่าที่ทีมข่าวสังเกตเห็นวันนี้เนี่ยผู้ค้ารวมถึงคนที่มาซื้อสลากเนี่ย
จะซื้อขายกันอย่างนี้ค่ะค่อนข้างจะใกล้ชิดไม่เว้นระยะห่างนะคะ
มีบางส่วนที่มีเจลแอลกอฮอลตั้งอยู่ที่หน้าแผงขาย
ทุกคนยังสวมหน้ากากอนามัยแต่ว่าระยะห่างมันหายไปค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากมากนะคะซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
เห็นอย่างนี้นะคะก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
มันเงียบเหงานะมันค่อนข้างเงียบเหงาเพราะว่าโควิดนี่แหละนะคะ
แผงรับซื้อสลากแบบยกเล่มก็มีน้อยลงแล้วตอนนี้ยอดลอตเตอรี่
ก็ตกมากๆเลยนะคะปกติที่ขายกันเล่มละ เก้าพัน กว่าบาทงวดนี้เหลือเล่มละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
ใช่เสร็จแล้วต้องจำเป็นเนี่ยไม่ไม่ออกมารับเขาก็ตัก
อย่างงวดที่แล้วก็ไม่หมดนะแต่ว่าถือว่ารัฐบาลช่วย
ทุนก็มีไม่ขาดทุนก็มี มันตก เยอะหรอก โควิด ฝาก พี่ๆ ช่วย รักษาระยะห่างกันหน่อย นะคะจะได้ขายลอตเตอรี่ให้เรา ค่ะ อืม ครับ ฮะจะ ได้ตอนขึ้นรางวัลแล้วไม่
ต้องมาเป็นห่วงเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ ใช่ค่ะ